มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งนะครับเขาทำอาชีพเนี่ยคือขับรถเมย์นะ
สามีนี่ขับรถเมย์ภรรยาก็เป็นกระเป๋ารถเมย์
ปรากฏว่าต้องพักงานกันนะครับรายได้ก็ไม่มีเงินเยียวยาก็ไม่ได้
ไม่แน่ใจว่าจะไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์อะไรก็แล้ว
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เขาเดือดร้อนแล้วไม่ใช่ครอบครัวเดียวเดือดร้อนทั้งสายเลยนะครับ
รถเมษายนี้คือรถเมษายหนึ่งสองเจ็ดนะครับหนึ่งสองเจ็ดวิ่งระหว่างบางบัวทองบางลำพู
กว่าสามสิบชีวิตวันนี้มารวมตัวกันเพื่อขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนนี่ฮะสายนี้นะครับ
เผื่อใครเคยนั่งหนึ่งสองเจ็ดบางบัวทองบางลำพู
เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนอย่างหนักจากเรื่องของโควิดสิบเก้า
ตอนนี้ถูกสั่งพักงานหยุดการเดินรถทุกคนไปอยู่รวมกันในพื้นที่ของทางบริษัท
ปลูกเป็นเพลิงพักหลังเล็กอยู่กันสิบห้าครอบครัว
รวมแล้วก็ประมาณสามสิบชีวิตอยู่ตรงข้ามวัดเล่งเนยยี่สอง
อยู่ที่พื้นที่หมู่ห้าอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
อย่างนางช่อระดาชุ่มแสงอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นกระเป๋ารถเมษายหนึ่งสอง
นี่คือหนึ่งในครอบครัวที่ได้รับผลกระทบนะฮะ
เธอเล่าให้กับคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่า
ครอบครัวของเธอมีทั้งหมดห้าคนรายได้หลักก็มาจากการเนี่ยแหละฮะขับรถเมย์
เป็นกระเป๋ารถเมย์ทำกันมายี่สิบกว่าปี
ก่อนหน้านี้เธอกับสามีนะเธอเป็นกระเป๋ารถสามีเป็นคนขับรถ
มีรายได้รวมกันประมาณวันละหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทต่อวัน
หลังจากกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโรคโควิดสิบเก้าเริ่มระบาดหนัก
คนก็ไม่มาขึ้นรถเมย์ค่ะนะฮะรายได้ก็หดหาย
เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเหลือรายได้แค่สามสิบบาท
อันนี้ตัวเธอนะสามีเหลือสักเจ็ดสิบบาท
คนรวมกันหนึ่งร้อยบาทจากปกติหกเจ็ดร้อยบาทต่อวัน
หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาหนักไปอีก
เพราะว่าเธอกับสามีรวมทั้งคนขับรถเมย์กระเป๋ารถเมย์คนอื่นในสายเดียวกัน
ถูกสั่งพักงานหลังถูกสั่งพักงาน
ก็ไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเธอกับสมาชิกในครอบครัวในบ้านรวมห้าคน
ก็เลยต้องทำแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ไปคุยกองขยะเก็บขยะหาของเก่าเอามาขาย
วันหนึ่งก็ได้เงินสักห้าสิบบาทหกสิบบาทแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ส่วนอาหารมื้อเช้าก็โชคดีที่ทางวัดเล่งเนยี่สองนะครับ
เขาเอามาแจกให้ก็พอประทังชีวิตไปได้อีกมื้อหนึ่ง
กับครอบครัวบอกว่าไม่รู้จะทนสภาพแบบนี้ได้อีกนานเท่าไหร่
เพราะทางบริษัทเองก็ไม่ได้บอกว่าที่พักการเดินรถเนี่ย
เพราะว่าคนขึ้นรถน้อยเนี่ยจะพักการเดินรถไปอีกนานแค่ไหน
ทุกวันนี้พอตกงานปุ๊บตรงไหนมีกองขยะคือไปคุยไว้ก่อน
คุยว่าเก็บขวดมาขายโลละเก้าบาทสิบบาทก็เอาไว้ก่อนนะพี่
แล้วก็สิบเอ็ดโมงก็ไปตรงวัดจีนเขาจะแจกข้าว

หนูเข้าไม่ถึงเพราะวันหนูแต่อยู่บนรถเมย์

หนูก็คือแบบมันมันไปทางไหนไม่ได้
แล้วคือว่าพอเขาแจกเงินห้าพันหนูก็เข้าไม่ทันเขาอะ

บอกว่าพอจะไปลงอ้าวหมดสิทธิ์แล้วเขามีกำหนดการลงทะเบียนหรือเปล่า
เลยไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเออก็เลยเนี่ยไม่ได้ลงกันอะ
เลยเดือดร้อนกันหมดเลยสามสิบกว่าคนนะครับกระเป๋ารถเมษายหนึ่งสองเจ็ดคนอื่นอื่นบอกว่า
พวกเธอทำอาชีพกระเป๋ารถเมย์มานานหลายสิบปีบางคนทำตั้งแต่สาวนะ
ตอนนี้โควิดสิบเก้าเป็นมรสุมลูกใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมา
คือเป็นมรสุมขนาดทำให้ครอบครัวไม่มีกินเลยอะนะ
วันนี้ข้าวสารที่บ้านใกล้จะหมดแล้วยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเอาข้าวที่ไหนกินกัน
ก็เลยอยากขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยด้วย
ถามว่าห้าพันที่ นายกตู่ให้เนี่ยเราไม่ได้กันค่ะเพราะว่าพวกเราลงลงประกันสังคมกันไว้
ก็เลยไม่กล้าลงกันก็จะรอรอจนกว่าว่า
ที่ว่าบริษัทยื่นหนังสือเข้าไปในประกันสังคมค่ะ
ว่าเราถึงจะไปลงตรงนั้นได้

ก็เอาเป็นว่าลองหาทางมาตรการเยียวยาต่าง
ตามช่องทางที่เขามีก่อนก็แล้วกันนะ

ว่าตอนนี้ครอบครัวนี้หลายครอบครัวเขาเดือดร้อนกันอยู่